นับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
ซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue.
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
เอาละเรายังติดตามความการช่วยเหลือ
ถูกต้องนะครับเป็นเรียกว่าการติดตามความคืบหน้านะครับ
ของ สิบสาม ชีวิตนะครับที่คนไทยทั้งประเทศนะครับ
กำลังจับตามองนะครับว่าน้องจะได้รับการช่วยเหลือออกมาเมื่อไหร่
เขาบอกว่าขนาดนี้น้ำเนี่ยความสูงของน้ำในถ้ำนะพี่หนุ่ม
สูงห้าเมตร ตอนนี้ถ้าเราสามารถเอาน้ำออกมาได้สักสี่สิบเซนลงมาได้สักสี่สิบเซนในถ้ำนะ

มันจะทำให้การทำงานเนี่ยง่ายขึ้น

ยังเท่าเมื่อวานนะฮะเท่าเมื่อวานยังอยู่

ที่เมื่อวานก็อยู่ที่ถ้ำนางนอน

เป็นยังไงบ้างอ้อยสภาพฝนฟ้า
วันนี้นะคะตอนช่วงเช้าเนี่ยมีฝนตกลงมาแต่ว่าก็ตกหนักอยู่แต่พอเข้า
สู่ช่วงบ่ายสู่ช่วงเย็นเนี่ยตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกคนมีความหวังอีกครั้งนะคะพี่ทั้งสามท่าน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะดูดน้ำออกมาจากถ้ำได้แล้ว
ซึ่งถ้าดูดน้ำออกมาได้แล้วเนี่ยค่ะ
หน่วยซิลก็จะสามารถเข้าไปด้านในที่เขาบอกว่าเป็นจุดพัทยาบิชเนี่ยค่ะ
เป็นหาดพัทยาเนาะที่คาด ว่าเด็กๆน่าจะอยู่จุดนี้เออ ค่ะ ครับ นะฮะครับ คุณอ้อยครับแต่ยืนยันใช่ไหม
แล้วค่ะพี่ๆแต่ว่า สภาพอากาศท้องฟ้ายังปิดนะคะแต่ว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมาคือแดดจ้ามากตอนที่ช่วงที่เจ้าหน้าที่เขาไปเตรียมการจะสูบน้ำออกมาค่ะตอนนั้นแดดเปรี้ยงมากแต่ว่าช่วงนี้ก็
แสดงว่าความคาดหวังคาดหวังว่าถ้าพร่องน้ำออกมาได้เนี่ย
จากในถ้ำเนี่ย ลงมาสักสี่สิบเซนเนี่ย
เด็กจะอยู่ตรงจุดหาดที่เขาเรียกว่าหาดพัทยากันจริง
ใช่ค่ะนี่คือเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่คาดการไว้แล้วก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นค่ะพี่จี้ค่ะ ครับ คาดการณ์ นี่คาดการณ์ล่าสุด

บวงสวงเห็นเขาบอกว่าตอนนี้ทางพ่อแม่ของเด็กได้มีการจะบวงสวงกัน

ใช่ตั้งแต่เช้าเลยค่ะเรื่องการบวงสวงตามความเชื่อ
ตลอดหลายวันที่ผ่านมาที่ติดตามอยู่นะคะ
มีการบวงสวงมีการอธิษฐานมีการจุดเทียนมีการสวดมนต์
คือทุกทางค่ะที่ผู้ปกครองจะสามารถทำได้เนี่ย
คือเขาก็ทำทุกทางเลยเพื่อให้ค้นหาเด็กเจอนะคะ
แล้วก็ ล่าสุดตอนนี้ไม่ใช่แค่ชาวบ้านไม่ใช่แค่ผู้ปกครองนะคะ อืม
ตอนนี้หน่วยซิลเองเห็นเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่า
หน่วยซิลเนี่ยก็เตรียมที่จะทำพิธีบวงสวงที่บริเวณด้านหน้าถ้ำ
ครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะจะมีศาลอยู่
ครับ เพราะฉะนั้นหน่วยซิล เข้าไปแล้วก็ไปเอาเด็กๆออกมาเนี่ยค่ะ
ซิลก่อนที่จะปฏิบัติการคือความหวังคือจะต้องเอาพร่องน้ำออกมาให้เยอะที่สุด

เป็นไปได้ก็คือให้แห้งเลยแล้วก็จะได้เดินเข้าไปแล้วก็จะได้ช่วยเหลือเด็ก

เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นทางเดียวที่คิดว่าน่าจะ
ไม่ใช่ทางเดียวเป็นอีกหนึ่งทางที่คิดว่าน่าจะช่วยเด็กๆออกมาได้
เพราะว่าหากเด็กยังปลอดภัยนะคะ
ด้านบนโดยการโรยตัวหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาก
ดังนั้นทางภาคพื้นเนี่ยน่าจะสะดวกกว่า
หน่วยซิลเองตอนนี้เห็นบอกได้รับบาดเจ็บ
คนนึง บาดเจ็บมากไหมคะ อ่าตอนนี้เบื้องต้นเราก็ได้รับรายงานมาว่า
การบาดเจ็บแต่ว่ายังไม่มีข้อมูลนะคะว่าเป็นอะไรมากไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตความคืบหน้าเดี๋ยวไงรายงานพี่ไปเพิ่มเติมนะคะ
น้องอ้อยคะตอนนี้เขาบอกว่าคนที่จะแถลงข่าวนี้
เป็นผู้ว่าเชียงรายคนเดียวแล้วก็แถลงสองครั้งต่อวัน
นักข่าวจะ ได้ จะได้ข่าวจากท่านเท่านั้นใช่ไหมคะ อ่า คือใช่ค่ะคือต้องบอกว่าการทำงานของสื่อมวลชนที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างลำบากเนาะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการเนี่ยค่ะเขาจะไม่ให้ข้อมูลเลย
ก็จะต้องรอข้อมูลใช่จากทางระดับผู้บังคับบัญชา เพียงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งก็จะมีช่วงแถลงข่าวคือตอนเช้าก็เก้าโมง
แล้วก็อีกทีคือประมาณสี่โมงเย็นค่ะไม่เกินหกโมงประมาณนี้
นักประดา น้ำจากประเทศ อังกฤษถึงหรือยังฮะ เราก็จะได้ รับข่าวสารแบบนี้เออเห็นบอกว่าจะเดินทางกำลังอยู่ระหว่าง การเดินทาง มาถึงนะคะพี่ๆ ถึงหก โมง
ตอนนี้ตอนนี้ยังนะคะยังไม่เห็นค่ะ แต่น่าจะอยู่ระหว่างการเดินทางมา ฮะ
วันนี้มีสารพัดหมอใช่ไหมพี่หนุ่มจ๋า สารพัดหมอ ใช่ครับ อืม
ออกมาทำนายกันเยอะเหลือเกินถึงขนาดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเขาออกมาบอกว่าเบากันหน่อย
เกี่ยวกับการทำนายเข้าทรงวันนี้มีหมอดูมีร่างทรงเยอะไหมฮะบริเวณรอบ
เท่าที่อ้อยดูนะคะพี่อ้อยยังไม่เห็นร่างทรงมาทำพิธีแบบ
อย่างที่ออกข่าวไปก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาช่วงเวลาไหนอะเนาะ
แต่ว่าคือตอนนี้เท่าที่เราเห็นเนี่ยจะมีเป็นพระ นะคะแล้วก็เป็นชาวบ้าน
แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นร่างทรงอะไรขนาดนั้นเป็นชาวบ้านที่พาทำพิธีตามความเชื่อ
แล้วก็เป็นในส่วนของตัวผู้ปกครองเอง ค่ะที่มา ทำพิธี ใช่มากราบ ไหว้ มากกว่าไม่ได้มาเข้าทรงอะไร
มามาอารมณ์แบบอธิษฐานบริเวณหน้าปากถ้ำประมาณนี้มากกว่า
ขอโทษนะครับพิธีกรรมของของหน่วยซิลที่บอก
ยังไม่ทราบเนี่ยค่ะอ้อยก็รอดูอยู่เหมือนกันว่าจะมีการบวงสรวงเมื่อไหร่ ค่ะ อืม
ก็คาดว่าน่าจะพร่องน้ำออกมาให้หมดก่อนล่ะค่ะพี่
ก่อนที่หน่วยซิลจะเข้าไปเนี่ยค่ะ
ผม กะว่าใช้เวลาเยอะไหมคะน้ำห้าเมตรอย่างนี้
ถามเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่สามารถที่จะกำหนดระยะเวลา ได้เนาะ อืม อืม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
ของกราฟิกกันเนอะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูให้ให้ดูนะเป็นภาพของภายในถ้ำนะครับคือเป็นกราฟิกเนี่ยนะฮะคือ
สังเกตได้คุณผู้ชมครับว่ามันจะเข้าไป
ตรงนั้นถ้าเกิดขวามือเลี้ยวขวาไปปุ๊บเนี่ยจะเจอน้ำทันที
ทางซ้ายมือเป็นทางที่เชื่อว่าทางเด็กนะฮะรวมถึงโค้ชทั้งสิบสามคน
น่าจะเดินเลาะไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ลงตามแอ่งนะครับตามเนินขึ้นไปขึ้นมานะครับ อ่านะฮะจนกระทั่งไปอยู่นะฮะ นี่แหละที่ว่าลึก
จุดน่าจะนะฮะซ้ายมือสุดคุณผู้ชม
ตรงนั้นก็จะเรียกว่าหาดพัทยานะครับ

เชื่อว่ายังไม่ได้ไปลึกขนาดนั้นตอนแรกนะฮะ
แต่พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยน่าจะมาเร็วมาก
เพราะว่าทางทางทฤษฎีของทางนักธรณีเขาบอกเลยว่าน้ำในถ้ำเนี่ย
จะมาเร็วมากนะครับเพราะว่าถ้ำเนี่ยเป็นหินปูน

เพราะฉะนั้นฝนตกลงมาเนี่ยน้ำก็จะตกมาผสมกับทางน้ำ
ที่เป็นทานนะฮะไหลขนานกับทางถ้ำแห่งนี้เนี่ยนะครับ

เลยทำให้น้ำเนี่ยอัดเข้าไปทำให้เป็นประตูน้ำอยู่ข้างในนะฮะ
น้องก็เชื่อว่าน่าจะพยายามเอาชีวิตรอดนะฮะ
พยายามที่จะต้องมาในจุดที่เป็นจุดสูงนะครับ
น่าจะมาถึงนะฮะจุดสุดท้ายคือซ้ายมือสุดด้านล่าง
คุณผู้ชมที่เขียนว่าจุดที่คาดว่าเด็กจะอยู่ตรงนั้นนะฮะ
วันนี้เองเนี่ยนะครับที่หลายคนกำลังสงสัยกันอยู่นะครับว่า
เอ๊ะทำไมนะฮะหน่วยซิลเองยังไปไม่ถึงจุดสักที
เพราะเห็นบอกมีข่าวมาตั้งแต่ประมาณตีสี่แล้วนะฮะ

ใช่นะฮะที่ไปไม่ได้เป็นเพราะว่าบริเวณนั้นเองเนี่ยนะครับ
แคบมากแล้วก็น้ำลึกรวมถึงนะฮะตรงนั้นเนี่ย
ขุ่นสุดนะครับมีแบบทรายมีโครนเข้ามาเยอะ
ก็เลยไปไม่ได้ก็เลยตอนแรกหาทางกลับออกมาไม่ได้ด้วยซ้ำนะ
สุดท้ายตอนนี้ออกมาได้แล้วนะฮะ
ก็ต้องรอกันต่อไปว่าจะทำยังไงครับ
สุดท้ายอย่างที่คุณพระดำบอกนะฮะว่าได้มีการนำเอา
เครื่องสูบน้ำตอนนี้เอาเข้าไปอีกเป็นสิบเครื่องนะฮะ
เพื่อจะสูบน้ำออกมานะครับเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการที่จะเข้าไปข้างใน
ความหวังจริงคือเอาแค่ลงอีกแค่สี่สิบเซน
การทำงานมันจะง่ายขึ้นเพราะตอนนี้อย่างที่บอกว่าระดับน้ำในถ้ำเนี่ย
มันสูงกว่าห้าเมตรมันสูงมาก
อีกทางหนึ่งนะครับอีกทางหนึ่งที่เขากำลังพยายามกันอยู่ก็คือเรื่องราวของโพรงนะฮะ
ไม่เจอนะตอนแรกเลยเนี่ยนะครับจะมีโพรงอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ประมาณ สามสี่ โพรงนะครับที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่สามารถหย่อนตัวลงไปได้
ปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บ
เข้าไปเนี่ยลงไปได้ประมาณสักห้าเมตรตัน

คือเป็นหลุมเฉย เป็นหลุมเฉยแต่
จริงแล้วคนที่เคยเข้าไปสำรวจนะฮะที่ถ้ำแห่งนี้
เขาชื่อว่าคุณมาตินเอริสกับ
เขาได้มีการวาดผังแผนที่เอาไว้นะฮะของถ้ำแห่งนี้นะครับ
เขาก็เลยมา บอกกับทาง ทีม นะครับว่า น่าจะ มีจุดโพรง จุดนี้แหละที่คุณสามารถหย่อนตัวลงไปได้ ครับตรงนี้นี่ ลงครั้งนี้นี่เราจะ เอา เสบียง ลงไปด้วยนะครับ

อยู่เป็นจุดเขาเรียกว่าไปทางใต้นะ
ของทางหาดพัทยาเนี่ยนะครับ

ก็สามารถเดินย้อนกลับมาเจอน้องได้เลยเหมือนกัน

เขาแยกทีมหลายทีมมากคุณเล็กเนี่ยแยกเป็นสองทีมเลย
กลุ่มคุณเล็กใช่ไหมแล้วก็ของป่าไม้ด้วย

คือหาเป็นหลายทีมมาก
แยกเป็นสิบไม่เจอเจออันห้าเมตรที่คุณหนุ่มบอก
โรงเนี่ยสามโพรงแรกที่เขาประกาศ

การทะลุใช่ครับก็ถ้าเป็นไปตาม
ที่ทางนักสำรวจที่เขาเข้าไปสำรวจสองท่านนะนะ
คือเวิร์นอัลเวิร์สกับมาติเนริสเนี่ย
ก็เชื่อว่าน่าจะยังพอมีความหวังที่จะเจอโพรงนั้นอยู่
คุณหนุ่มแต่จากแผนผัง เนิน พัทยาเนี่ยไอ้หาดเนี่ย เลยออกไปก็เป็นน้ำอีกนะหมายถึงว่าผู้ กำกับก็เต็มที่

คงจะเดินไปถึงเนินนั้นไม่ได้หมายถึงว่าที่ที่ว่าที่ว่าจะเจอ
อันนี้เป็นทางใต้เขาจะมีมันเหมือนกับเหมือนกับแยกออกไปอีก
ลักษณะเหมือนแยกมันกลายเป็นหลายเป็นวง
มันเป็นเหมือนเขาวงกฎนะฮะว่าถ้าไปอยู่จุดนี้สามารถเดินเชื่อมต่อกันมาได้อะไรอย่างนี้
ที่เรากังวลก็คือว่าเขาไปเจอตอนหน้าแรง

ตอนนี้ภูมิกายภาพของถ้ำเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปเพราะน้ำมันดูมันซึมได้เยอะ
แล้วมีน้ำเป็นบ่อเป็นตาน้ำอยู่ที่พื้นของถ้ำด้วย

ต้องนะครับแต่ที่แน่นะครับก็ ผมได้คุยกับทางอาจารย์หมอนะครับ
ท่านหนึ่งนะฮะที่ท่านเองก็ได้มีการบอกนะครับว่า

คืออะไรสามนาทีนะฮะสามวันและสามสัปดาห์
ถามว่าสามนาทีสามวันสามสัปดาห์คืออะไร
นาทีคือคนเราต้องขาดอากาศหายใจ๓นาทีเสียชีวิต
ถูกไหมเป็นไปไม่ได้น้องไม่เสียชีวิตหรอกเพราะว่า
ถ้ำแห่งนี้มันน่าจะมีร่องรอยของรอยปรินะฮะของตาม
ของตามผนังถ้ำต่างเนี่ยอากาศน่าจะมีรอดขึ้นมาได้บ้างนะฮะ
แล้วน้องก็ไปอยู่กับที่สูงเพราะฉะนั้นคาร์บอนไดออกไซด์น่าจะอยู่กับที่พื้น
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องน่าจะอยู่ที่สูงก็จะไม่ได้คาร์บอนไดแล้วได้ออกซิเจน
ถูกไหมฮะสองนะครับก็คือสามวันสามวันเนี่ยถ้าเกิดขาดน้ำ
น้องอาจจะ ไม่ได้น้ำไม่ขาดแน่นอนน้องยังอยู่แน่นอน ไม่ขาดแล้ว
คือสามสัปดาห์คือขาดอาหารถ้าขาดอาหารสามสัปดาห์เนี่ยก็อาจจะไม่ปลอดภัย
แต่เชื่อว่าทีมกู้หรือทีมหาเนี่ยน่าจะหาเจอภายในก่อนสามสัปดาห์
ก็เลยคิดว่าน้องน่าจะยังมีชีวิตอยู่แน่นอน
ก็ส่งกำลังใจไปที่เชียงรายแล้วกันนะฮะก็ติดตาม
วันนี้งดรู้สึกจะมือปราบสัมภเวษีงดนะฮะเพื่อที่จะติดตามภารกิจ
ในการค้นหาเด็กทั้งสิบสามคนนะก็จริงแล้ววันนี้มีหมอดู
ส่วนเรื่องหมอดูเยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะก็

คือหมอดูบางทีพอมันเป็นเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะดูได้จริงหรือไม่จริง
แต่ว่าบางเรื่องเราก็ไม่ต้องไปรู้ก็ได้ไหม
สงสารพ่อแม่เขาไหมสงสารพ่อสงสารแม่เขา
คือเราเตือนเขาได้ไหม เตือนว่า

รัฐมนตรีบอกว่าไอ้พวกทั้งหมดทั้งมวลอย่าไปนำเสนอถึงเรื่องความช่องความเชื่อเยอะ
เพราะตอนนี้มันกลายเป็นสื่อต่างชาติให้ความสนใจกับที่นี่แล้วด้วยเหมือนกัน

วันนี้คุณอนุพงศ์ก็เขาออกมาพูดเหมือนกัน

นี่ไงเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงสาม สาม สาม สามเนี่ยนะฮะคือเนี่ยแหละฮะในแพทย์สุระเจตวาที
นะฮะคือท่านนี้แหละนะฮะที่ที่ท่านบอกมา
สามหมอปลายก็ออกมาแล้วเหรอคุณวันนี้

หัวจิตหัวใจของผู้ปกครองพ่อแม่เขาด้วย

ว่ากันไปก็ส่งกำลังใจไปถึงเชียงรายเลย แล้วกันเดี๋ยวเรา
ตามข่าวแล้วถ้ามีอะไรมาระหว่างที่เราดำเนินรายการช่วงต่อไป

วันนี้ร่างทรงทรงออกทันทีเลยนะฮะ

เจ้าหน้าที่สพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ก็บุกเข้าตรวจบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหกหมู่เก้า

ทราบว่าสามีภรรยาชื่อว่าสุธิน

แล้วก็สุวรรณรัฐอายุสี่สิบสี่ปี
แล้วก็นางจารุช่างที่อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นภรรยาเนี่ย
มีพฤติกรรมรักรอบค้ายาบ้า
ให้กับวัยรุ่น นะฮะ

ปีหลังคาไปพลางตัวหลบเจ้าหน้าที่

ตำรวจไปถึงบ้านแล้วนะพลาดอยู่อย่างเดียวคืออะไรไหม
เหยียบกระเบื้องแตก ก็เลยโป๊ะแตกเลย

ถูกในที่สุดก็ล่วงลงมาในห้องน้ำ
ได้รับบาดเจ็บหน้าอกถูกเศษกระเบื้องบาดแผล

ภายในห้องนอนพบของกลางยาบ้าสามร้อยแปดสิบสี่เมตร

ซุกซ่อนอยู่ใต้เตียงพร้อมอุปกรณ์การเสพสองชุด

จารุช่างคิดเนี่ยภรรยาของนายสุธินเนี่ย

คว่างปลาสิ่งของในห้องนอนกระจัดกระจายทั่วหมด

วกวนจับใจจัดใจความได้
ร่างลงองค์ลงเธอ องค์ไหน
องค์ลงบอกว่าร่างทรงประทับนั่น

โอ้โห แล้วปีนขึ้นไปนี่
หรือคน องค์พาขึ้นไป องค์

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมอยู่สักพักหนึ่ง

ตำรวจเกลี้ยกล่อมอยู่สักแป๊บหนึ่งกว่าที่สติจะมา

จะระงับสติอารมณ์ได้ สติอารมณ์สงบสติอารมณ์ สงบสนิทที่สอนอนั่นเอง ถูก องค์ลง องค์ลง ครับ

เมียเป็นคนลง ขำมากอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย กลัวสิ ทำไมพวกองค์ถึงกลัวตำรวจไหม เอา ก็ลอง กลัว สิ เอ้า
เออไม่เห็นกลัวนะกลัว หอบเสียงของ
พ่อแก่ไงแล้วไปเข้าทรงที่โรงพักตำรวจเลยงั้นเข้าเข้ากงไปก่อน เข้ากงไปก่อน
ออกเลย อ๋อเหรอออกเหรอ ออกเลย ออกจะเข้ามากๆตำรวจเอาเข้ากรงก่อนทรงก็ต้องออก ฮะก็ รักษาตัวเองเหมือนกันคุณแม่

ปีนไปแล้วนะหนีพ้นแล้วนะ
เบื้องแตกตกปวดตำรวจจับป้าบเลย ดีไม่ตกมาใส่หัวตำรวจโดนจับอีกข้อหาหนึ่ง เหนียวหรือเปล่าท่านแสดงวิชาหนังเหนียวให้ดูหรือเปล่าตกแล้วไม่เป็นอะไร เมียเมีย จะจับหล่อนไป เขากำลังจะต่อตอนนี้เขากำลังจะมี

ในการจับร่างทรงแล้วนะ ใครเริ่มใครเริ่ม ใครเริ่ม ตบปากให้มี ก็สมมติถ้าเกิดจะจับอะตัวที่
ร่างทรงแบบเนี่ยเนี่ยอ้วนจะเป็นเบาหวานฉันไปนั่งดูเอ๊
คนมาเปิดดูต้องกินยาลดความอ้วนตัวนี้เนี่ย

ฉันงงมากร่างทรงเกิดธัญญาลดความอ้วนว่ะ

ช่วงหน้ายูทูปเบอร์ระห่ำนะครับ
ให้แฟนเนี่ยยิงใส่ จะอวดจะอวด

บ้าเหรอโอ้โหดีที่มันไม่เกิดขึ้นในเมืองไทย
ยูทูบเบอร์

ดีกว่าถ้าสมมุติจะพูดถึงยูทูปเบอร์

กลายเป็น คืออะไรใครเด็ดกว่า
อันนี้เกิดขึ้นที่ทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกานะครับ
ในรัฐมินนิโซต้านะฮะ
มินิโซต้าเนี่ยได้เผยแพร่คลิปวิดีโอบันทึกเหตุการณ์

ถูกบ้าหน้าตาดีด้วย

เป็นนาทีสุดท้ายของผู้ชายคนนี้ฮะ
ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตหรือก่อนที่เขาจะตายเนี่ย
เขาวางแผนที่จะทำคลิปวีดีโอแบบบ้าระห่ำเลย
แฟนของเขาเนี่ยแฟนของผู้หญิงคนนี้นะ
แฟนเขาได้อายุเพิ่งยี่สิบปีบอกว่าโอเค เรียกยอดคนดูหน่อยเรียกยอดไลค์ยอดวิวหน่อยนะฮะ บอกยิงปืนใส่เลย ยิงปืนใส่ เฮ้ย

ซึ่งแผนการทำคลิปสนุกเนี่ยนะฮะ
จบลง จบลงถูก จบลงด้วยชีวิตของเปโดร เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นนะฮะเออ ท้องอยู่นะ ท้องอยู่ด้วยนะ

จะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นเล้าใจมากกว่าเดิม

ทำอะไรที่ตื่นเต้นที่สุดน่าสนใจที่สุด
และก็ต้องเล้าใจให้มากขึ้นกว่าเดิมทุกครั้ง

เวลาที่ผู้คนเรียกชื่อเขาเนี่ยนะจะไม่ได้เรียกแค่เปโดเฉย
แต่จะต้องว่าเปโดจอมระ

เข้าใจไหมคือจะต้องมีต่อต่อท้ายว่าเปโดรจอมระห่ำคือจะต้องมีความแน่จะต้องมีความเก่าอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง สมใจแล้วเปโด เปโดยังกล่าวว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่บ้าระห่ำที่สุด
ชนิดที่ว่าไม่มียูทูบเบอร์คนไหนเคยทำมาก่อน
เขาพูดอย่างนี้เลยนะฮะถึงแม้ว่าตัวเขาจะล้มลงเนี่ย
เขาก็ยอมตายเพื่อที่จะลองทำมาดูสักครั้งหนึ่ง
คือบอกแม้จะตายก็ไม่เป็นไรหรอกขอลองทำแม่งสักครั้งหนึ่ง
เขาพูดอย่างนี้เลยหลังจากนั้นโมนาลิซ่าก็ถือปืนสั้นนะฮะ
ปืนสั้นเนี่ยออกมาโชว์ให้กล้องเห็นเลยว่านี่ปืนนะนี่ปืนนะ
แผนการของเปโดก็คือจะยืนถือหนังสือสารานุกรมปกหนาเล่มหนึ่งเอาไว้เนี่ย
ตรงหน้าอกเนี่ยสานานุกรมก็จะค่อนข้างหนาถูกต้องไหมพี่
โมนาลิซ่าจะเป็นคนยิงปืนใส่หนังสือเล่มนั้น
โดยพวกเขาในที่สุดก็คือตั้งกล้อง
วินาทีนี้สังคมอยู่กับกล้องตั้งกล้องสองตัวก็คอยบันทึกภาพ
เป็นโอกาสว่าถ้าเขาจะต้องตายในวันนี้เขาก็พร้อม
แสดงว่ารู้ตัวนะเว้ย รู้ตัวว่าถ้าตายก็คือต้องตาย

จากมั่นใจว่าพระเจ้ากำลังรอเขาอยู่เถอะ
เมื่อไหร่จะยิงเนี่ย ผมรอ

อาจจะไม่ยินยอมรับตัวก็ได้เพราะว่าเขาตายด้วยสาเหตุโง่
แล้วก็มั่นใจแฟนสาวคนนี้จะถูกจะยิงไม่โดนเขาแน่นอน

จริงเขาเชื่อว่าผู้หญิงอะหญิงมันโดน

คือเขาเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้จะยิงถูกหนังสือไม่โดนตัวเขาแน่นอน

สำหรับโมนาลิซาเธอรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่า แฟนเธอเปโดรเนี่ยคิดจะทำอย่างนี้ เพราะว่าก่อนวันเกิดเหตุเธอทวิตข้อความ
เมื่อการถ่ายทำดำเนินขึ้นโมนาลิซ่าก็แสดง
ก็กลัวผู้หญิงจะต้องยิงปืนก็กลัวยิงแล้วดิ อ่า

ฉันก็ต้องอ่านให้จบไงอีผี
ก็ผมก็รออยู่เมื่อไหร่จะคำว่าเปรี้ยง ยัง

ยิงปุ๊บมันไม่โดนหนังสือมันก็ทะลุตาย

แล้วคือผู้หญิงเนี่ยท้องด้วยตกลงถูกจับ

ตัวเองกับเธอกำลังทำคลิปลงยูทูปก็ยิงใส่มัน
ไลฟ์อย่างนั้นภาพก็เห็นทุกอย่าง เนาะ

เนื่องจากว่าเป็นภาพที่รุนแรงเกินไปมันไม่เหมาะสมพี่

โอ้โหเอ้ยแล้วลูกจะอยู่กับใครเนี่ย

ที่สาขาอยู่ที่ฟิลิปปินส์ที่มานิลาเลยเนี่ย

มีทารกคนหนึ่งมาถูกทิ้งไว้ที่หน้าร้าน

ปรากฏว่าเด็กหิวเพราะว่ายังหาตัว
คนที่เป็นแม่ไม่ได้นะฮะ
ก็เลยมีคนนึงที่กำลังมีลูก

ตำรวจเขาก็แบบระหว่างแจ้งตำรวจนี่ไง

บอกว่าเด็กที่พอเริ่มหิวเนี่ย

เหมือนกับเป็นลูกแท้เด็กคนนี้เขามีเด็กคนนี้เพิ่งคลอดหมาด

เหมือนว่าใครบางคนจะรีบทำความสะอาดเขาแบบลวกแล้วมาวางทิ้งไว้

แต่ว่าตำรวจจราจรพาเด็กคนนี้เข้ามา

แล้วก็ให้นมเด็กกินด้วยหัวหน้าคนที่เจอ
แล้วเขาบอกว่าใครก็ตามที่ทิ้งเด็กคนนี้ได้ลงคอ

พ่อแม่ทอดทิ้งเขามันทำให้ฉันเสียใจจนน้ำตาไหล
เด็กน้อยเลยความเมตตาคำจุนโลก

เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีตุ๊กตาน้องหมา

แก๊งน้องถังออลสตาร์จากเชลมาอวดแฟนๆในข่าวใส่ไข่

นี่นี่แท็กทีมมาอวดกันอีกรอบนึงนะคะ
ใครที่ยังไม่มีไว้ในครอบครองบอกเลยว่าต้องรีบไปแลกซื้อกัน

พี่มดเขาก็ฝากมาให้ค่ะ ใส่ ใส่สิ้น
ต้องบอกอย่างนี้ฟังดีนะ
ใครที่อยากมีแก๊งน้องถังแบบนี้ไว้เป็นเพื่อนเดินทางนะครับ
หรือว่าจะเอาไว้กอดก็ง่ายมากเลยนะฮะ
แค่แวะไปที่ปั๊มเชล แล้วก็เติมน้ำมันครบ เจ็ดร้อย บาท
รับสิทธิ์ทันทีนะฮะแลกซื้อตุ๊กตาน้องถังออลสตาร์นะครับ
ได้ทันทีหนึ่งตัวต่อใบเสร็จนะครับ
ในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท จากปกตินะฮะราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ
นอกจากนี้นะครับน้องถังยังมาพร้อมกับคูปองส่วนลดพิเศษ
มูลค่ารวม สามร้อย บาทสำหรับเลือกซื้อสินค้าในปั๊มเชลที่ร่วมรายการนะ
และยังมีสิทธิพิเศษสำหรับคนที่เป็นสมาชิกเชลนะฮะ

ต่อที่หนึ่งแค่ใช้คะแนนสะสมห้าร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนเนี่ยนะ
ส่งตรงถึงบ้านนะฮะถูกต้องมูลค่าห้าร้อยยี่สิบเก้าบาท
ต่อที่ สอง เฉพาะสมาชิกเชลคลับสมาร์ทนะฮะ
เติมน้ำมันครบเจ็ดร้อยบาท
รับสิทธิ์แรกซื้อตุ๊กตาน้องถังออสตาร์ได้ครั้งละสองตัว
ใบเสร็จนะคะราคาแรกซื้อรวมก็สองร้อยสามสิบแปดบาท
กิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะฮะ
ไปจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เนาะ

ก็อย่างที่บอกนะฮะอยากได้น้องถังออลสตาร์ยกแก๊งนะฮะ
ว่าเป็นเพื่อนที่ช่วยเติมความสุขให้ตลอดการเดินทาง
อย่าลืมนะครับแวะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มเชล
ตั้งแต่มาคราวที่แล้วน้ำมันฉันยังไม่หมดถังเลย ฉันยังไม่เติมแล้วดิ เลิศคุณแม่
คุณแม่ต้อง แลกไป เยอะ เวลา เชียร์บงเชียร์บอลอยู่ในอบอุ่นคุณ แม่ นี่นี่น้อง ถัง เอฟ ซี นะคะ แบบนี้ พี่น้องถัง เอฟซี โอ้ คุณแม่ด่าหนูเหรอ เป็น รถที่ประหยัดน้ำมันมาก ครับ อ๋อ เหรอ เนี่ย หล่อนนี่หล่อนนี่ควรจะไปเป็นพ รีเซนเตอร์น้องถังเหมือนกันนะ เหมาะนะ หล่อนควรจะไปเป็นแมสคอตน้องถังนะ นี่ เดี๋ยวก่อนนะหน้าก็ไม่ซ้ำกันด้วย นะเธอ เฮ้ย เอาไปเลยค่ะ คุณแม่ว่าหนูไหนดูหน้าดิหน้า
เพราะทุกวันทุกวันนี้คนไม่ชอบคุณแม่เยอะกว่าหนู ทุกคนเชียร์หนูหมดเลยเขาว่าเนี่ยต้องสู้มดดำ

คือเชลล์เนี่ยนี่เป็นหอยอะไร?

หอยเชลล์อะสิ ใช่ ใช่เหรอ
ใช่นะ เอาก็ที่ที่เอา

ใช่ไหม หอยเชลล์เหรอ อะ หอยเชลล์สิ เออ เชล
แต่ว่าคำว่าเชลมันแปลว่าเปลือกหอย
เอาคุณผู้ชมคะหาคำตอบนี้ให้พี่หนุ่มหน่อยค่ะว่าเป็นหอยอะไรนะคะ

อ่า อ่าอ่าอ่า น้องถังออสตาค่ะ อ่า โอเค
ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะท่านผู้ชม ได้ค่ะ น้องถังว่ะ

จะมีข่าวอีกเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ยาสีฟันสปาร์เคิลไวท์สูตรใหม่ไอซี่ฟรีส

กลับมากันสำหรับคุณยาย่าอุรัสยานะฮะ

ว่าติดหนึ่งในสิบเอ็ดดาราผู้ทรงอิทธิพล

สำหรับยายานอกจากนี้เขาถือว่า

บอกว่ายังได้มีโอกาสเคลียร์ถึงกรณี
ลบรูปสวีทกับคุณณเดชน์คุกิมิยะ

ถูกกลางกองว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไง
เออแต่คนไทยเรียกว่าหอยเชล

เออนั่นไงคนก็ตอบมาแล้วนะ

เขาบอกอย่างแรกเลยติดหนึ่งในสิบเอ็ดน่ะ

เขาบอกเขาดีใจที่ได้ไปร่วมงานกับแฟชั่น

แต่ว่าแค่หนูโชคดีที่ได้มีโอกาสเจอช่องทาง
มีคนเห็นเรามากขึ้น

ส่วนที่พี่แอนทองผสมตอบดราม่าเรื่องทีมงาน
สั่งแฟนคลับลบรูปหลุด
ณเดชน์ยายาจากกองถ่ายอะ

เพราะใครก็รู้ว่าหนู
รูปหนูกับณเดชน์กับกับณเดชน์

ไม่คือเขาลงเป็นแฟนคลับเขาลงรูป
เป็นรูปจากเบื้องหลังไม่ได้รูปในละคร

แล้วนางก็บอกว่าอะไรนะมีทีมงานอะ

แล้วก็ทีมงานจะมีอิทธิพลอะไรไปสั่ง

ก็น่ารักจริง นะ ข้างหลัง

หลายคนก็กรี๊ดกราดฮือฮาเป็นอย่างมาก

โพสต์ภาพแล้วก็มีติดหนุ่มหน้าคิ้ว

คนนี้ชื่อเจ๊ตกเป็นข่าวกับสาวตกเป็นข่าวกันมาตั้งแต่ปีห้าเก้า
ฝ่ายชายเขาเรียกคุณอ้ำว่าซิสเตอร์

อย่าจิ้นค่ะอย่าจิ้น
โอ้ถ้านั่งขนาดนี้ไม่ต้องไปจิ้นกับเขาหรอกครับเขาเปิดเผยขนาดนี้คือ ถ้ามีอะไรมันต้องแอบป่ะ นางไปญี่ปุ่นหรือถ่ายที่ไหนอะ ใช่ไหมนางอยู่ อ่าฮะ ไปญี่ปุ่นตอนนี้ไปญี่ปุ่น
คิ้วเข้มเหมือนดาราเกาหลีจริง เออเหมือน ชื่อเดี๋ยวก่อนนะที่ที่ดาราไทย ก็เป็นนายแบบไง แบบเกาหลีอะไรอย่างงี้มั้ย

รูปนี้ดูหวานนะ

ไปเจอคนที่ไม่หวานหน่อยไหมล่ะ อ่าได้ รีบอ่านข่าวนี้ต้องให้พี่หนุ่ม
เงิบหงายหลังด่าธนาคารดังขึ้นมึงกู

หลังจากนั้นเนี่ยก็มาด่าธนาคารอีกแล้วนะครับ
ที่ไปติดต่อทำธุรการธุรกิจอะไรกันไว้เนี่ยนะครับ

กูให้โอกาสมึงมาส่งมาใหม่นะ

แล้วมึงแจ้งว่าเงินกูเหลือศูนย์บาทได้ยังไง

คือแกสื่อสารกับโลกโซเชียลอย่างเดียวเลยเนอะ

ที่เป็นบัญชีกระแสรายวัน

ตัวเลขที่ออกมาก็เลยเป็นเลขศูนย์

ไม่ใช่แจ้งว่าแบบเงินเนี่ยเหลือศูนย์บาท
คือไม่มีการไม่มีกระแสไม่ได้ใช้

ก็เป็นอย่างนี้ทุกคนไหมถ้าเงินอยู่นิ่งมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไหม
ไม่คือเหมือนกับเขาทำลิงก์กันเอาไว้ไง
ใช่ไหมกับทางบัญชีออมทรัพย์อะไรมานั้นนะ
แต่ทีนี้พอเงินมันไม่ได้มีการบัญชีไม่ได้มีการขยับ

เออมันต้องมีติดอยู่บนบรรทัศน์บนอะ

ขอดูใกล้ ข้างหลังนะข้างหลังนั่นนะ

เพราะเราก็มีกระแสร้อนนั้นที่เราผ่อนภาษีอยู่

เออตอนเลขศูนย์อาจจะไม่รู้ว่าเสกกระดาษไปแล้วล่ะ

โดนด่าไปแล้วก็แค่นั้นแหละ เอาพักพักพักพักเดี๋ยวเวลาหมดเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เพิร์ทใหม่จัดการสิ่งสกปรกที่มองไม่
เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ ไลน์ Today.
อัปเดตทุกเรื่องสำหรับทุก

ขณะนี้นะฮะเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนี้

โดยตอนนี้ก็ระบายน้ำที่ หกพัน ลิตรต่อนาทีนะฮะ
วันนี้ต้องการน้ำลงอีกแค่ห้าสิบเซนสี่สิบเซนเนี่ย
มันก็จะทำการทำงานจะง่ายขึ้น
แล้วหลังจากนี้ปุ๊บก็จะมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติม
โดยการสูบน้ำทั้งในแล้วก็นอกถ้ำเนี่ยตอนต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
ประสิทธิภาพในการสูบน้ำดีขึ้น

ฮะว่าไป

ไม่ใช่ก็เป็นเมื่อกี้เขาส่งมาแล้วไง

จริงแล้วเนี่ยปั๊มเชลในอดีตเนี่ยเขาขายน้ำมันก๊าซ
แล้วเขาหอยที่เขาเมื่อก่อนเขาใช้เนี่ยนะเขาไม่ได้ใช้หอยเชลนะ

หนึ่งพันเก้าร้อยแปด หอยแมลงภู่มันตัวลีลีนี่หว่า
เมื่อก่อนเขาใช้เป็นหอยแมลงผู้
พอเสร็จเมื่อก่อนเขาขายน้ำมันก๊าซตอนหลังเนี่ยเขามาใช้หอยเชลล์เนี่ยเป็น
เพราะว่าหอยเชลล์เนี่ยไปมีมุกมีอะไรอย่างนี้
นึกออกไหมพี่แล้วเหมือนกับแสดงถึงความไฮอะไรอย่างเงี้ยความแบบดูสูงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเปลี่ยนเป็นหอยเชลล์อ่า
หลังจากนั้นก็มีน้ำมันเข้ามาให้

ไม่ขายน้ำมันก๊าซเมื่อก่อน
ฟังทั้งหมดแล้วมาสรุปอย่างนี้พี่ขอโทษ เอาต่อ

นางไม่อยากจะฟังข่าวที่มันแบบว่า

ฉันอยากให้นางฟังเปิ้ลไอลินบอกไม่แต่งงานกับผัวแล้ว

ที่บอกว่าหวาน ก็ใช่ไงว่า
นางได้ผัว หล่อ แบบว่า ถูก แหวนตั้งหลายแสน
คือจริงแล้วผู้ชายก็อยากจะเอานางกลับไปอยู่อเมริกา

เป็นห่วงหมาแมวหมาแมวก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต

เอาแมวหมาก็นั่งเครื่องไปไม่ได้เหรอ

รูปมีความสุขแต่เปิ้ลอยากจะบอกว่าเปิ้ลเครียด

คือมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะทิ้งไปได้ง่าย ถ้าสตรองอะ
เปิ้ลยอมรับนะครับตอนที่อยู่อเมริกาเนี่ย
เปิ้ล in love มีความสุข
แต่พอเปิ้ลกลับมาเมืองไทย

เพราะถึงแม้ในตอนแรกจะวางแผนไว้แล้วว่า

จึงทำให้ไม่สามารถพาไปด้วยได้ในที่สุด
เปิ้ลเชื่อเรื่องในพรมลิขิต
อุ้ยเหรอ ก็คุณ หนุ่มล็อกอุ้ยทำบ้าอะไรเหรอ
คุณมาบอกผมทำไมถ้าเราเกิดมาเพื่อกันและกัน

ถ้าเขาก็ไม่รู้ว่าเธอ

น่าจะอะไรเธอเพราะนางเป็นห่วงหมาแมว

เป็นวันที่เปิ้ลจะต้องบินกลับไปสู่สหรัฐอเมริกาแล้ว
นะเปิ้ลทิ้งตัวเครื่องบินเธอเพราะเรารู้จักกันแค่สี่เดือน
เนาะนั่นแหละจบเหนื่อย
นะครับก็วันนี้อย่าลืมร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ
ที่เข้าไปช่วยเหลือน้องทั้งสิบสามคนด้วยนะครับ
ส่งแรงใจกันไปนะครับที่ถ้ำหลวงนะครับ
ฝนหยุดแล้วสูบน้ำได้แล้วหวังว่าฝนคงไม่ตกลงมาอีก
สูบน้ำได้แล้วก็ต้องลุ้นว่าจะเจอเด็กหรือเปล่าอย่างที่คนบอกว่าวันนี้อยากจะเจอ
อยากจะเจอก่อนเที่ยงคืน อ่านข่าวแล้วเห็นคำว่าพบแล้ว ใช่นะ
พรุ่งนี้แม่หมูแถลงสี่โมงตรงเรื่องอะไรคะ?
แม่หมูน้องนายนะ น้องนายเดี๋ยวมาดูเรื่อง เรื่องอะไร
เรื่องไอ้นั่นไงเว็บไซต์เช่ากระเป๋าไง นั่นแหละ
เดี๋ยวตอนสี่ทุ่มสิบนาทีวันนี้งดมือปราบสัมภเวษี
มาติดตามอย่างใกล้ชิดในการช่วยเหลือน้องทั้ง๑๔
ชีวิตห้าวันแล้วโอเคไป